ไทยเองที่ไม่ต้องไปลุ้นอันดับสองที่ดีที่สุดในกรณีที่ถ้าต้องแพ้อุซเบกิสถานเพราะว่ามีหนึ่งทีมนะครับในสายอื่นที่พลาดไปแล้วนะครับอย่างทางฟิลิปปินส์ที่แพ้กับปาเลสไตน์ก็ทำให้ไทยลงแข่งแบบที่สามารถจะวัดกับทางอุซเบย์ได้เลยนะครับแต่ว่าทางฝั่งของเจ้าภาพเองเนี่ยเขามาค่อนข้างจะแรงเลยครับในช่วงต้นเกมนะครับ ได้ประตูขึ้นนำครับเพียงแค่แปดนาที
จากทาง จาโร ดินมาชาริปอฟนะครับจากนั้น เกมรับ ของไทยก็ พลาดนะ ครับ ไปประคองนะครับคิดว่าบอลเนี่ยจะ ออก ไปนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย เขาตามทันแล้วจ่ายเข้า ในมาเสร็จเลยนะครับ อาซิดเบก ตูกุนโบเยฟครับ ยิงเข้าไป นาที ยี่สิบ สาม จากนั้นช่วงที่เหลือเนี่ยไม่มีประตูเพิ่มนะ โช มูดอฟทัน ด้วยครับแล้ว ปาดเข้ากลาง มาลูกนี้ ไปซัดแล้วก็สองศูนย์เลยครับโอ้ โหเรานี่ไปหลุดตำแหน่งกันครับ โอ กันบาเย ฟหมายเลข สิบเก้าครับทำประตูที่สองให้กับอุซเบกิสถาน ไม่ผ่านนะครับ ก็ได้ประตูที่ สามนะครับ อุซเบกิ สถาน แล้วก็ ชิงครับ ทีมไทยก็พ่าย ให้กับอุซเบย์ ไปศูนย์ต่อสอง ก็เข้า รอบในฐานะอันดับสอง ที่ดี ที่สุด เป่าจบเกมเลยนะครับผู้ตัดสินฮัส ซันฮัตรามีจาก อิหร่านนะครับเกม เอเชียนคัพ
โดนทีมแกร่งอย่างอุซเบกิสถานโต้กลับเร็วหลายจังหวะเลย ส่วนเกมรุกเนี่ยเขาก็มองว่าทีมไทยยังทำได้ดีกว่านี้ แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าเป้าหมายที่ชัดเจนของทีมคือ
การเข้าสู่รอบสุดท้ายซึ่งทำสำเร็จไปแล้ว
ก่อนเกมนี้จะเริ่มโดยในปีหน้านะครับ
จะได้ผู้เล่นหลักสิบสองคนทั้งที่เล่นในต่างแดน
แล้วก็จากชุดรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่ยังบาดเจ็บอยู่กลับมา
ก็ช่วยให้ทีมนั้นแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
ทีมไทยจะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยทันทีนะครับ
โดยถึงท่ากาศยานสุวรรณภูมิในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ต่อไปครับ